ไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันหน่อยนะครับ

คุณดูอะไรคะขนลุกเหรอคะ?

เช้ามันจะวุ่นวาย สายตื่นเต้น สายสาย

ไม่แน่อาจจะหัวเราะก็ได้

แหมน่าอิจฉาจริงขี้คุยซะละเกิน

ใครที่อยากได้โชคได้ลาบส่วนใหญ่เขาจะไปที่ไหน
ที่ไหนฮะ อุดรธานี คำชโนธ
ถูกต้องไปดูบรรยากาศที่นั่นกันก่อนครับ ค่ะ
เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดน

แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่และแม่ย่ากันอย่างคึกคัก

ก็ไปดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ที่พ่อจ้ำทำไว้

ทั้งสองทั้งถ่ายรูปไว้เพื่ออะไร
ไปตีความและเสี่ยงโชค

ต้นมะเดือยักษ์ขุมทรัพย์พ่อปู่แม่ย่า

ไม่ต้องสแกนนิ้วอะค่ะหยิบโทรศัพท์มาสแกนถ่ายเลยค่ะ

ยังไงซะก็ถ่ายรูปกันเอาไว้
แล้วก็ส่งต่อกันไปเพราะมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ

ก็ขายดีแล้วครับหลังจาก

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ขายดีเกลี้ยงแผงเลยนะ
แล้วยิ่งงวดนี้ก็หลายตัวเลข

ก็ว่ากันไปเป็นความเชื่อผมไม่ขออนุญาตพูดแล้วกันว่าเลขไหนมันเกลี้ยง

พวกลอตเตอรี่พวกคณิตศาสตร์

ไม่ได้กินแบ่งรัฐบาลแต่กินแบ่งกันเอง

แต่ว่าหน้าคำชโนธเนี่ยแผงลอตเตอรี่เขาเยอะคุณ

ไปขอพรกันต่อนะคะที่ศาลเจ้าพ่อบ้านยางตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทอง
สารเจ้าพ่อเนี่ยทาสีแดงแบบนี้เลยแดงแชด
ใครไปใครมารู้แน่นอนจอดแน่นอนนะคะอยู่กลางหมู่บ้านเลยค่ะ
ด้านในมีรูปปั้นเจ้าพ่ออยู่กลางศาลแวดล้อมด้วย
หลัดขิกน้อยใหญ่ทาสีแดงวางไว้เป็นจำนวนมาก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงจะต้องมีประหลัดขิกเยอะขนาดนี้
นะคะซึ่งประหลัดขิกที่เขาวางไว้นี่แหละ
ถือว่าเป็นการยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ร่ำลือกันว่าเจ้าพ่อ
มักจะไปเข้าฝันคนที่อยู่ห่างไกลบอกให้มาเดินทาง
เดินทางมามากราบไหว้มาขอโชคลาภกันแล้วถ้าได้โชคได้ลาบไป
อย่าลืมมาแก้บนด้วยประหลัดขิกด้วยนะรวมถึงพูดถึงประหลัดขิก
เป็นเครื่องล้างของขังนะของผู้ชายไทยโดยเฉพาะกลุ่มที่ถึงวัยเกณฑ์ทหาร
มักมาแก้บนไม่อยากจับได้ใบแดงไงบอก ท่านขอได้ใบดำหน่อย
แล้วถ้าใครได้ใบดำก็มาแก้บนด้วยการวิ่งแก้ผ้ารอบศาลที่ชาวบ้านเรียกว่า
แก้บนด้วยดอกไม้สด แก้แก้ผ้าด้วยใช่ไหมคะ ไอ้อย่างนี้มันไม่แก้บนแล้ว
แก้ล่างด้วย เออ ฉันรู้ ประสานเสียงเลยเชียว
ค่ะนี่นั่งอยู่ในใจของคุณเรื่องแบบนี้ ขอบคุณครับคุณโรสลินฮะ
นายสุวรรณสัมเภาลอยชาวบ้านอายุหกสิบสี่ปียืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้
เพราะว่าสมัยหนุ่มเคยมาบนอยากได้ใบดำแล้วก็ได้ใบดำจริง
ไม่ต้องเกณฑ์ทหารก็เลยมาแก้ผ้าวิ่งรอบศาลล่าสุดหลานชายป่วยก็มาแก้บน
มาแล้วเอาฟังเสียงนายสุวรรณพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์หน่อยค่ะ
มีคนคนที่มาไกลส่วนมากขอจะถูกแล้วก็มาแก้บนกัน
แล้วก็ทหาร ส่วนมากแล้ววัยรุ่นที่ถึงเวลาเกณฑ์ทหารเนี่ย
เขาจะมาบนกันส่วนมากแล้วจะบน ลำวงแก้ผ้า
คือเขาเรียกดอกไม้สดจะมีมาทุกปี
ช่วงเดือนเมษานี่ก็มาดูได้เลย หลานอยู่ดีๆ
โอ้โหเดี๋ยวต้องไปซะหน่อยแล้ว ไปนี่คือไปขอพร
เดี๋ยวนะมาดูได้เลยเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วคุณว่ายังไงนะ
ต้องไปดูซะหน่อยละ แก้บน ไปดูอะไร อ๋อ ดูแก้บนหรืออะไร
เอาจริงดิเอาจริงดิ ไปดูไปขอความขอโชคลาภ
ไปต่ออีกหนึ่งที่ค่ะคุณผู้ชมไปหลายที่ทั่วไทยมันต้องปังสักที่แล้วนะ
ไปนี่เลยฉันลูกสาวตาแหวง นี่ สวนแตงจังหวัดสุพรรณ สาวเมืองสุพรรณ
สุพรรณบุรีค่ะวัดไผ่แขกหรือชื่อเต็มก็คือวัดอุทุมพรารามนะคะ
จะบอกว่าที่นี่นะโอ๊ยคุณคะชาวบ้านเขาบอกว่าแม่นมาก
ใครไม่มาถือว่าพลาดมากนะคะไปทำไมอะนี่ไปกระซิบอะไรอะ
สุพรรณต้องอะไร ถูก ต้อง ขุนช้างไงคะ คุณ
คุณช้างมหาเศรษฐีค่ะไปกระซิบขอโชคขอลาบ
ขอทุกอย่างที่เป็นสิริมงคลรับปีใหม่รับพรกันแบบนี้นะคะ
แล้วไปขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
คุณค่ะนอกจะไปขอโชคขอลาบขอพรแล้วนะคะไปส่องด้วยค่ะ
ส่องขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์อะ
เนี่ยเขาส่องกันแบบนี้คุณคะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ
ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ปรากฏว่า เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็ต้องเชื่อ
ครั้งปรากฏว่าเลขที่ชาวบ้านเขาเห็นในอ่างน้ำมนต์
เฮ้ยมันตรงกับสิ่งที่ดิฉันเห็นอีกแล้วอะ
คุณเห็นอะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะคะมันยั้วเยี้ยขนาดนั้นคุณยังเห็นอีกเลย
ใช่ไม่ใช่เห็นในอ่างน้ำมนต
หมายถึงว่าเลขที่เขาเห็นในอ่างน้ำมนต์มันตรงกับสิ่งที่ดิฉันนิมิตเห็นอีกแล้ว

ฉันถูกสิบห้าใบเลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งอะ

มันลอยขึ้นมาเลย มันลอยขึ้นมาแล้วปรากฏ

ครับ ถูกแล้วครับคุณโรสลินฮะ ดิฉันจะไป

ที่นี่เขานิยมไปเสี่ยงเซียมซีกันเซียมซียักษ์ด้วย
เป็นอีกหนึ่งความเชื่ออีกหนึ่งสถานที่

ส่วนใครสะดวกมาดูต้นกล้วยประหลาด

เพราะว่ามันอยู่ที่บ้านเลขที่๑๔

นายกวีวงคงทวี
เขาปลูกต้นกล้วยเอาไว้ห้าสิบต้น

ชาวบ้านชาวเมืองเขาอะต้นแรก
มีเครือออกมามีลูก

แต่ว่าด้านล่างมีปลียาว

คุณผู้ชมดูเอานะมันประหลาดยังไง

อยู่ใกล้ใกล้กันนะคะกลับมีผล

ไม่มีหรอกกล้วยแบบนี้มันกล้วยประหลาดแล้วแหละ

จุดทูปขอเลขกัน

ต้นกล้วยนี้ให้โชคให้ลาบมาแล้วถึงสี่งวด

ก็มีชาวบ้านนะคะเขาเล่า

ต้นหนึ่งไป เพราะฉะนั้นอีกต้นหนึ่งเลยไม่มีปลี
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจากต้นกล้วยนี้จากบ้านเลขที่นี้ไปเสี่ยงโชค

ปลีไม่มีกล้วยค่ะ
ไม่มีปีมีเป็นเดือนหรือสัปดาห์
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีปลี

แต่ว่านี่ที่ต้นฉำฉาหรือต้นกล้ามปูต้นนี้
มีมีมีของดีแน่นอน
ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขานำดอกไม้ทุบเทียนแล้วก็ขันห้า
มาทำพิธีขอโชคลาภที่ต้นกล้ามปูต้นนี้
เพราะว่าต้นนี้ใหญ่นะใหญ่ประมาณสามคนโอบ
แล้วอายุร่วมร้อยปีนะคะ
อยู่ที่ริมถนนสายวังโป่งชนแดน
หน้าบ้านเลขที่ยี่สิบสี่เลย
เป็นบ้านของนายสมหมายหอมหวน

เขาก็มีการใช้แป้งเนี่ยนะ

ถูขึ้นถูลงถูขึ้นถูลง
พร้อมกับ ก้มเงยเข้าออกออก
ยังไงไม่ค่อยมั่นใจเดินเข้าไปใหม่ บางคน ครับ
ถึงขั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าดูเองไม่ค่อยเป็น
ถ่ายรูปส่งมาให้คุณโรสลินช่วยดูดีไหม
คึกคักมากเลยนะคะเนี่ยก็นำเลขไปซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่ามีแม่ค้าแผงลอตเตอรี่เขาเดินมาขายพอดี
นายสมหมายเล่าให้ฟังบอกว่านี่เหตุมันเกิดแบบนี้
คืนก่อนเขาฝัน ฝันเห็นหญิงสาวรูปงามผมยาวเลยนะ ว่า
แต่งกายชุดไทยแบบโบราณมาบอกเขาในฝันว่า
ถ้าอยากมีโชคมีลาบให้เดินไปมองที่ต้นฉำฉาสิ
หลังจากนั้นสะดุ้งตื่นเลยค่ะก็เลยอ้าวตื่นมา
เล่าความฝันให้กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านฟัง
เพื่อนบ้านนี่ตั้งใจฟังกันมากเลยนะ
แล้วก็พากันมาทำพิธีขอโชคขอลาบอย่างที่เห็นนี่แหละ
อีกที่หนึ่งนะครับไปดูจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าบ้าน
เลขที่ห้าสองสามตำบลด่านอำเภอเมืองสุรินทร์
ไม่มีอ้อมไม่มีค้อม คือเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา โอ้โห
ก็ปีที่แล้วช่วง เทศกาลปีใหม่

ชาวบ้านเขาก็หวังจะขอพึ่งพาได้โชคลาภกันอีกสักครั้ง
ก็นำดอกไม้ทูบเทียนขันห้ามากราบไหว้
ใช้แป้งทาถูทาถูขอเลขเด็ดกันไป
ก็ได้กันไปตามที่ต้องการ

ยังไงซะบางคนเนี่ยนะครับเขาใช้การจุดทูปกำยานแทน
แล้วมันปรากฏมาเป็นขดงอ

ขี้ทูบมันอะแบบนี้
ลักษณะมันก็คล้ายกับเป็นตัวเลข

ก็เอาไปเสี่ยงดงเสี่ยงดวงกันไป
ยังไงมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยังไงเราต้องมีสติในเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ

อ้อยหน่อย โอ้โหโชว์มาแบบนี้เลยเหรอคะ
เขาโพสต์แบบนี้เป็นประจำทุกงวดอยู่แล้ว
มนต์สิทธิ์เขาก็ถือลอตเตอรี่แบบนี้

ดิฉันอ่านตามที่เขาโพสต์นะคุณผู้ชม
ศูนย์ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สาม อุ้ยลอตเตอรี่งวดนี้

พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าคิดให้ดีก่อนตาม

ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยง

พี่มนต์สิทธิ์เขาเตือนกันเอาไว้แล้ว

งวดก็เข้าบางงวดก็เฉียดบางงวดก็เฉียง

พี่ไม่ถูกทุกงวดแต่พี่โพสต์ทุกงวด
ใช่มันสำคัญเราก็เลยดูทุกงวดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมและรับฟังข่าวจากเรานะ